อ่ากลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับ
ก็ต้องดูเรื่องนี้แหละฮะปฏิบัติการไทยรัฐ
ในการที่จะฝ่าวิกฤตโควิดสิบเก้าไปด้วยกัน

ใช่ค่ะโดยเฉพาะมูลนิธิดวงประทีปนะคะ
ที่เราเป็นสื่อกลางในการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร
แล้วก็ให้คนเนี่ยร่วมกันบริจาคไม่ว่าจะเป็นสิ่งของเป็นเงินเนี่ยนะคะ
สามารถส่งสิ่งของไปที่มูลนิธิดวงประทีปได้เลย
เพื่อที่จะไปช่วยเหลือชาวชุมชนคลองเตยนั่นเอง
แล้วเมื่อวานนี้คุณนักข่าวไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยนะคะ
มีโอกาสได้ลงพื้นที่ไปดูสภาพความเป็นอยู่
ไปดูการใช้ชีวิตของชาวชุมชนคลองเตย
รวมถึงดูว่าตอนนี้ยังต้องการความช่วยเหลืออะไรเพิ่มเติม
นี่ค่ะตอนที่นักข่าวของเราลงไปนะคะ
พร้อมกับทางมูลนิธิดวงประทีป
เพราะว่าทางครูประทีพเองแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิเนี่ย

ใช่ค่ะไม่ได้หยุดเลยวันหนึ่งหลายรอบด้วย
เราก็เข้าไปที่ชุมชนคลองเตยล็อก หนึ่งถึงสาม นะคะ
ตรงนี้จะอยู่ติดกับชุมชนเจ็ดสิบไร่

บางคนนะยังไม่ได้รับการตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าเลย
เราไปคุยกับกรรมการชุมชนคลองเตยล็อก หนึ่งถึงสาม

ก็พาทีมข่าวของเราเนี่ยเข้าไปในชุมชนต้องย้ำนะคะ
ว่าจุดที่เราเข้าไปเนี่ยคือเป็นจุดที่คือพยายามดู
จุดที่มันปลอดภัยแล้วเราเองก็มีการทั้งใส่เฟสชิล
หน้ากากอนามัยสวมชุดคลุมใส่ถุงมือ
ก็ต้องเป็นจุดที่เจ้าหน้าที่แล้วก็ทางอาสาเขาเนี่ยนะฮะพาไปดูนะครับเพราะว่าจะ
ไปเดินสุ่มสี่สุ่มห้าอะไรไม่ได้ตรงพื้นที่ตรงนี้นะฮะ อืมแล้วก็ระหว่างทางที่เดินไปเนี่ยนะคะ ก็เดินเบียดกันพอสมควร บ้านแต่ละหลังอะค่ะเขาอยู่ติดติดติดติดติดกันเลย อากาศ
มันก็ไม่ถ่ายเทแล้วกรรมการบอกว่า
จะมีการจัดส่งข้าวน้ำให้กับคนที่กักตัวอยู่ในบ้าน
มื้อค่ะคือมื้อเที่ยงกับมื้อเย็น
ชาวชุมชนคนนึงเนี่ยยอมรับนะบอกว่าตอนนี้
คนที่อยู่ในบ้านเนี่ยก็กักตัวอยู่เข้าสู่วันที่เก้าแล้ว
หลังจากที่ไปกักตัวในโรงพยาบาลสนามมาสิบวัน
แล้วก่อนหน้านี้ลูกชายลูกสาวติดเชื้อ
ลูกสาวนอนป่วยอยู่ สองถึงสาม วัน
ถึงจะมีรถพยาบาลไปรับไปรักษาที่โรงพยาบาลสนาม
ไปเจอคุณยายอีกคนนึงด้วยค่ะคุณผู้ชมคุณยายท่านนี้
คุณยายบอกว่ากลัวยายกลัว
กลัวว่าถ้าเกิดว่าฉีดวัคซีนแล้วเดี๋ยวจะตายเหมือนคนอื่น
เพราะยายมีโรคประจำตัวหลายโรคเลย
คือถ้าเกิดยายจะตายเพราะโควิดก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยเนี่ย

ตอนนี้ออกจากชุมชนไม่ได้อยู่แล้วเดี๋ยวฟังคุณยายพูดหน่อยนะคะ
จะไปฉีดไหมครับ กลัวเหรอครับหรือว่าไง? ไม่ฉีด

มีโรคประจำตัวไม่ใช่ เป็นเส้นเลือดสมองตีบเบาหวาน

ไม่ฉีดยาไม่ฉีดแน่ๆ เผื่อจะเอาจะฉีดไม่เอา

อันนี้เป็นเสียงสะท้อนออกมานะคุณ
เรื่องของการจะฉีดหรือไม่ฉีดวัคซีน
คือตอนนี้ชาวบ้านเขาก็บอกแบบนี้ครับ

แต่ก็กลัวเรื่องการฉีดเหมือนกัน

ในการรับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดนะครับ
ใช่ค่ะแล้วมันมีดราม่าด้วยไง
เรื่องเกี่ยวกับการล็อกบัตรคิวฉีดวัคซีน
เรื่องนี้เราถามทางกรรมการนะคะ

คุณเกื้อกูลก็ยืนยันบอกว่า
ข่าวที่ออกไปบอกว่าจะมีการจัดโคต้า
เฉพาะกลุ่มที่เป็นพักพวกกับกรรมการ
จะให้โคต้ากับเด็กนักการเมืองรายใหญ่เนี่ย
เรื่องนี้เนี่ยตัวคุณเกื้อกูลกรรมการยืนยันเลยว่ามันไม่มีการล็อกคิว
ไม่มีการล็อกการฉีดวัคซีนแน่นอน
แต่ละวันเนี่ยทางเขตเองเนี่ยนะคะเขาจะให้บัตรคิวมาตอนสักประมาณทุ่มหนึ่ง
แล้วหลังจากนั้นเป็นหน้าที่ของทางประธานชุมชน
กรรมการชุมชนก็ประกาศเสียงตามสาย
ให้คิวกับคนที่ต้องการหรือว่ามีความเสี่ยงมาก
มารับคิวทันทีเลยแล้วแต่ละวันเนี่ยมันจะได้คิวมาจำนวนไม่เท่ากัน
เพราะฉะนั้นก็ต้องฟังเสียงตามสายของทางกรรมการชุมชนให้ดี
ใช่เพราะเมื่อวานทางประธานชุมชนนะฮะ
เพราะว่าคลองเตยมีหลายชุมชนนะแล้วก็ยังมีตัวแทนชุมชน
เขาตั้งโต๊ะแถลงข่าวในเรื่องนี้เลยยืนยันเลยนะครับ
ไม่มีการล็อกคิวไม่มีการใช้เส้นใช้สายนะฮะ
ทีนี้เรื่องของการช่วยเหลือชาวชุมชนคลองเตยที่ยังกักตัวเพราะว่าเสี่ยงสูง
เนื่องจากไปสัมผัสผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เนี่ยทางมูลนิธิดวงประทีปเองเนี่ยนะคะ
ก็ยังคงช่วยเหลือต่อมีชาวบ้านชาวชุมชนอีกเพียบเลยค่ะ
ที่ต้องรอความช่วยเหลืออยู่ โดยเฉพาะคนที่เขาอยู่ในซอยที่มันลึกๆเข้าไปอะค่ะ ครับ
แล้วเมื่อวานนี้เนี่ยนะมีคนมาบริจาคเยอะมากจริงคุณผู้ชม
หลังจากที่เราประชาสัมพันธ์ผ่านทางไทยรัฐทีวีไป
ว่าเราต้องการพวกข้าวสารของสดน้ำดื่มชุดกันฝนเข้ากล่อง
คนก็เอาไปบริจาคที่มูลนิธิดวงประทีปนะคะให้กับคุณครูประทีป
และก็ทีมงานได้เอาไปแจกจ่ายให้กับชาวชุมชน
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะคะสิ่งที่ต้องการมากเลยเนี่ย
คือเครื่องวัดออกซิเจนในปอดเพื่อที่จะกระจายไปสู่ชุมชน

เครื่องช่วยหายใจเนี่ยตั้งใจจะเอาไว้ที่ศูนย์พักคอยวัดสะพานนะคะ
ดังนั้นวันนี้เราก็ยังคงประชาสัมพันธ์กันต่อเนื่องค่ะคุณผู้ชม
ใครที่มีกำลังอยากจะช่วยเหลือ
สามารถบริจาคสิ่งของให้กับทางมูลนิธิดวงประทีปได้เลยนะคะ
เอาไปบริจาคที่มูลนิธิก็ได้อยู่ที่ถนนอาจนรงค์ที่คลองเตยนะคะ
โทรศัพท์ติดต่อก็ได้ค่ะให้เบอร์เอาไว้นะคะ

หรือว่าจะโทรศัพท์เบอร์มือถือนะคะ
รวมถึงหน้าจอตอนนี้เนี่ยขึ้นบัญชีธนาคารกสิกรไทย
ของมูลนิธิดวงประทีปไว้สามารถโอนเงินได้
นะคะ ในหมายเลขบัญชี ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ หก สาม สาม หก ห้า นั่นเองค่ะ
ก็ใครที่พอมีกำลังอย่าลืมนะคะร่วมกันบริจาค
เพื่อที่จะให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ
ทีนี้ดูเรื่องของการฉีดวัคซีนที่ชุมชนคลองเตยหน่อยค่ะคุณผู้ชม
ที่โลตัสพระรามสี่แล้วก็ที่โรงเรียนวัดคลองเตย
ตั้งแต่วันที่ สี่ ถึง หก พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ฉีดวัคซีนเนี่ยไปแล้ว สามพันหกร้อยเก้าสิบสี่ ราย
อันนี้ ยังไม่รวมกับจำนวนที่ฉีดที่จุดโลตัสเมื่อวานนะคะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้รอสรุปยอดออกมาแล้วทางกรุงเทพเองก็จะฉีดวัคซีนต่อเนื่องค่ะ
เป้าโคต้าต่อวันเนี่ยประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน คน เพื่อที่จะได้ครอบคลุมเป้าหมาย
กำหนดไว้เนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนในชุมชนก็ประมาณ ห้าหมื่น คนนะคะ
ครับ นั่นเรื่องของน้ำจิตน้ำใจ
ส่งต่อไปให้ชาวพี่น้องชุมชนคลองเตยนะครับมี